แหมนี่เล่าเรื่องยาเสพติดต่อเนื่องกันเลยละกันค่ะคุณผู้ชม
พาไปดูการซ้อนแผนล่อเสือออกจากถ้ำ

เอ็มรัศดาอันนี้เป็นฉายาเขานะ
แล้วเขาเนี่ยมีหมายจับหนีหมายจับอยู่
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องมีการซ้อนแผนกันสุดฤทธิ์เลย

นี่เป็นนาทีที่ชุดปรับปรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรลำปางเนี่ยนะคะไปรวบตัวเอ็มรัศดา
นี่คือฉายานะเขาเป็นเครือขายยาเสพติด
ชื่อจริงเนี่ยก็คือนายวีรนัยลิ้มวงเงินอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
แล้วปกติเนี่ยนะเอ็มรัศดาเนี่ยนะเขาจะเปลี่ยนที่อยู่บ่อยค่ะ
เพราะกลัวไงเจ้าหน้าที่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แล้วตามไปจับกลุ่มตัวทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเหนือชั้นกว่ามาก
เขาก็ต้องวางแผนแบบซ้อนแผนเลย
ให้เจ้าหน้าที่ทีมหนึ่งเป็นสายลับ
แล้วนัดหมายกันเลยว่าให้มารับยาเสพติด
ที่อพาร์ทเมนต์ชั้นสองอยู่ที่ตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองลำปาง
ทีนี้ชุดที่เป็นสายลับก็ไปทำหน้าที่รออยู่ในห้องนะ
ส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นดักรออยู่ข้างนอก
แล้วก็จัดกำลังเฝ้าดูผ่านไปเป็นชั่วโมงค่ะ
ตามเวลาที่นัดหมายเลยคือเอ็มรัศดาก็ขี่มอเตอร์ไซค
มาถึงตรงหน้าพาร์ทเมนต์คุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหม
เขาพยายามซูมมาจากข้างบนเนี่ยแล้วมอเตอร์ไซค์ของนายเอ็มเนี่ยนะ
ก็ขี่วนไปวนมาอยู่หลายรอบเลยมีการโทรศัพท์บอกสายลับ
ก็คือบอกอีกคนนึงที่อยู่บนห้อง
บอกว่ามาเจอกันที่ข้างหน้าได้ไหมไม่ต้องขึ้นไปบนอพาร์ทเมนต์หรอก
แต่ว่าทางฝั่งสายลับเอ็มเขาไม่รู้ไงว่าเป็นสายลับ
เขาก็ยืนยันว่ามาที่ห้องเถอะเปิดรอไว้นานแล้วเดี๋ยวลงไปด้านล่างอะ
เดี๋ยวเจอตำรวจจับในที่สุดเอ็มรัศดาหลงกลค่ะคุณผู้ชม
ขี่รถมาจอดตรงทางเข้าอพาร์ทเมนต์เมื่อกี้แล้วก็เดินขึ้นชั้นสอง
พอเอ็มก้าวขึ้นชั้นสองปั๊บเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่เขาตามไปแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
แล้วพอเขากรูกันไปปุ๊บเนี่ยเอ็มก็โดนรวบตัวทันที
แต่ตอนนั้นนะเอ็มรัศดาก็ยังแบบบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าไงรู้ไหม

คุณตำรวจเนี่ยผมมารับยาเดี๋ยวผมจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่
แต่ไม่รู้อะไรซะแล้วว่าที่อยู่ในห้องเนี่ยก็ทีมเดียวกันนี่แหละเป็นสายลับ
ดังนั้นค่ะพอวางแผนล่อเสือออกจากถ้ำมาได้เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องโดนจับกลุ่มนี่คือในเอ็มรัศดา
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะนายเอ็มเขาจะมาเช่าหอพักแล้วก็ย้ายที่อยู่บ่อยมาก
ระวังตัวดีมากเพราะว่ารู้ไงว่าตัวเองมีความผิดมีชนะปักหลังอยู่
เนื่องจากมีหมายจับคดียาเสพติดเนี่ยสามหมาย
คือสองหมายเป็นความผิดในพื้นที่สพแม่จันทร์เชียงราย
อีกหมายหนึ่งคือสพเขลังนครที่ลำปาง
ทีนี้พอจับกลุ่มได้ก็ต้องประสานตำรวจทั้งสามหมายค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะให้มารับตัวแล้วก็ดำเนินคดีในเอ็มรัศดาตามกฎหมายต่อไป ครับ